อีกหนึ่งเจ้าแม่เขาก็ดังเหมือนกัน

ไปเจอกับเจ้าแม่หมอนทอง

ชาวบ้านเข้าไปทำพิธีบวงสวงเจ้าแม่หมอนทองกันครับ
นี่เป็นไงชาวบ้านจัดชุดใหญ่เลยนะ

เป็นวงดนตรีเครื่องเส้นไหว้ครับ
ในงานพิธีบวงสวงเจ้าแม่หมอนทอง
ซึ่งเป็นผู้พิทักษ์จราเข้และบึงบรเพชร
ที่บ้านของคุณยายสืบคำพารักษ์วัยเจ็ดสิบปีนะครับ

นครสวรรค์ซึ่งในสมัยก่อนนะแถวบึงบรเพชรเนี่ยขึ้นชื่อเลย
จราเข้อาศัยอยู่เยอะมากแต่ว่าในยุคนั้นสมัยนั้นไม่เคยปรากฏกายขึ้นมาให้เห็นเพราะอะไร
เขาเชื่อกันแบบนี้ว่ามีอิทธิฤทธิ์ของเจ้าแม่หมอนทองนี่แหละช่วยชาวบ้านปกปักรักษา
คือทุกครั้งที่ชาวบ้านจะลงเรือไปหาปลาหรือว่าออกไปไหนนะสมัยก่อนเขานั่งเรือกันนี่เนาะ

ให้กล่าวถึงเจ้าแม่ก่อน แล้วเจ้าแม่จะคุ้มครองให้รอดปลอดภัยจากจระเข้ที่บึงสีไฟ
เออขอไปบึงบรเพชรโอ้บึงสีไฟมันพิจิตร

คนละที่กันชอบสับสนทุกทีเลยคือบึงบรเพชรที่จังหวัดนครสวรรค์คุณผู้ชมครับ
ทีนี้ยังไงความเชื่อที่ชาวบ้านเขาเล่าขานกันมาแล้วปฏิบัติต่อกันมาอย่างต่อเนื่องคือต้องมาบวงสวงเจ้าแม่

ทุกปีครับชาวบ้านเขาทำพิธีนะก็ขอให้เจ้าแม่หมอนทองเนี่ยปกปักรักษา
ขอให้โชคให้ลาบด้วยขออีกขอไปจนถึงเรื่องของฟ้าฝน
ให้ตกลงมาตกต้องตามฤดูกาล ดีไปเลย
ภายในพิธีเขาบอกว่ามีพิธีฮือฮา
จู่ฮะมองแหงขึ้นไปบนฟ้าโอ้โหเป็นพระอาทิตย์ทรงกฎ
ชาวบ้านก็บอกว่านี่แหละคือสัญญาณว่าเจ้าแม่หมอนทองรับรู้แล้วพวกเรา

ยังไม่พอในระหว่างพิธีจู่ก็มีชาวบ้านเกิดอาการ
นี่แบบนี้ คือมันเป็นความเชื่อนะ
เขาบอกว่ามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพญานาคด้วย
แล้วก็นอกจากเรื่องของความเป็นพญานาคนะที่นี่เขามีความเชื่อของจราเข้
ไม่ว่าจะเชื่อกันแบบไหนก็ยังไงซะ
อย่าลืมคุณผู้ชมอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะจ๊ะ